ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อ
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับบางสถานการณ์บางวิกฤตเป็นสิ่งที่อยู่เหนือความควบคุมของเรา
แต่ไม่ว่าเราจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน
หากเรายอมรับและมองหาทางออกที่จะรอดเราย่อมรอด
และครอบครัวที่มาในวันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่หาทางออกให้กับชีวิต
ด้วยทุนอันน้อยนิดที่มีแต่พลังในการไม่ยอมแพ้นั้นเต็มเปี่ยม
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
ใจสู้หรือเปล่า

ไม่บอกมา
โอกาสของผู้กล้า
ศรัทธา ไม่มีท้อ
ตั้งแต่เกิดโรคโควิดพ่อกับแม่ผมก็แทบไม่มีงานแล้วก็ไม่มีรายได้ครับ
ก็ไม่มีตังค์มาซื้อนมกับกับข้าวให้น้องกับผมกินครับ
โชคดีที่ผมกับน้องเลิฟไป
มีน้องอีกสองคนชื่อเลิฟกับลิลลี่
ถึงเขาคนละพ่อกับผม
แต่ผมก็รักน้องเหมือนแท้ครับ
พ่อผมทำงานก่อสร้างต่อเติมรับเหมาครับ

ตั้งแต่ลงเข็ม ทาสีปูกระเบื้อง
งานปูนก่อฉาบต่อเติม

เกือบทุกวันจะหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว
ผมก็อยากไปช่วยเขาครับ
บางทีผมไปทำงานก่อสร้างอย่างนี้เขาก็ขอไป
บางทีให้หยิบจับค้อนยกกระเบื้องอย่างนี้
ตอนนั้นที่ทำงานก่อสร้างก็จะมีรายได้อยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน
ส่วนของแฟนก็อยู่ที่เจ็ดแปดพัน

หนูจะทำหลังจากกลับมาจากทำงานรับจ้างก่อสร้างกลางคืนนั่งดูหนังไปก็จะทำไปอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อที่ว่าให้ได้เยอะเพราะมันต้องใช้เวลาเป็นอาทิตย์
เห็นเขาเหนื่อยผมก็ไปช่วยเขาครับ
บางทีก็ช่วยแม่ตัดเชือกมั่งครับ

มันก็จะได้ประมาณแค่ถ้าสองร้อยพวงก็เก้าสิบบาท
รวม รวมรวมกันแล้วสองคนก็ประมาณ สองหมื่น ก็พออยู่ได้ครับ ประกาศทั่วราช
นะจากปอระวังให้นะแม่นักลากเนื้ออ่อน เพราะละ พม ตั้งใจแล้วหลอน เพราะเปียรักมันเปีย น้องเลิฟเขาเป็นคนชอบร้องเพลงมาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ อนุบาล ครับ
ชุดนอน หลังจากนั้นแม่เขาก็ฝึกน้องเลิฟมาร้องเพลงก็พยายามพาน้องเลิฟไปประกวดครับ หลายเวทีครับ
ขวบ ครั้งแรกที่แม่พาผมไปประกวดร้องเพลง เวทีแรกน้องได้รางวัล ที่หนึ่งมา ภูมิใจเหมือนว่าเขาทำได้อย่างเงี้ยค่ะ จนต้นปีประมาณสักเดือนกุมภา

ก็เกิดวิกฤตโควิด
พ่อกับแม่ผมก็ไม่มีงานครับ
บางทีสองอาทิตย์มีงานวันเดียวอย่างนี้
ส่วนงานที่ไปทำโบไปส่งเขา

เขาบอกว่าขอพักไว้ก่อน
เพราะว่าเขาขายไม่ดีขายไม่ได้คนน้อย
บางวันไม่มีตังค์ครับ

พ่อผมพาไปตกคลองครับ
บางทีก็เลาะป่าครับ
เวลาไปตกปลากับพ่อผมไม่เหนื่อยครับ
เพื่อจะได้เอาปลามาให้แม่กับพ่อกิน
แล้วก็ครอบครัวของผมครับ
จะได้ไม่ต้อง ซื้อครับ
ผมก็เลยชวนน้องเลิฟไปเปิดหมวกที่ตลาดที่คิวซังครับ
เพราะเราผมจนใจเราหลอนก็เปลี่ยนรักเมื่อก็เปลี่ยนชุดนอนไม่นึก ว่า หล่อน น้องเขา ก็จะหมอแม่

มันได้ตังค์นะหนูจะได้มาช่วยแม่ซื้อกับข้าว
ตรงไหนมีคนเดินเยอะๆก็ไปตั้งตรงนั้นครับ

ตอนแรกที่ผมไปร้องเพลงตลาดอีคิวซัง
ผมก็ได้มาสี่ร้อยครับ
ได้ตังค์มาผมก็เอาไปให้แม่ ภูมิใจครับ
ช่วยครอบครัวครับ
ก็รู้สึกประทับใจ
ภูมิใจว่าอายุแค่นี้
ลูกเราทำได้ขนาดนี้ภูมิใจ

เราไม่สามารถที่แบบ
ให้เขาสบายกว่านี้
ทุกวันนี้ผมอยากมีเงินเยอะ
ผมจะเอามาให้พ่อกับแม่ครับ
แล้วก็เก็บไว้จ่ายค่าเทอมส่วนหนึ่งครับ

ครอบครัวมีเงินสักก้อน
อยากจะเอาเงินมาค้าขาย

หรือว่าหมูปิ้งที่ว่าสำเร็จแล้ว

ถ้าเรามีเงิน ทุนที่สามารถมาลงทุนขายของ
มันจะสามารถให้เราอะ
ประคองชีวิตเราให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้

ชื่นชมนะลูกจริงหนูเก่งมาก

ขอถามหน่อยว่าเริ่มต้นมายังไงลูก
ถึงได้ไปร้องเพลงเปิดหมวกได้รัก
จริงแล้วหนูตามแม่ไปขายของถูกไหม

ขายของเล่นเด็กกับ เสื้อผ้ามือสองแล้วก็กระปุกออมสิน
แล้วพอเวลานั้นมาแม่เขาจะเอาลำโพงไปเปิดฟังเพลงอะไรอย่างนี้

น้องเลิฟก็เอาลำโพงขึ้นมาหยิบมาร้องเพลง

พอร้องแต๋วจ๋าเท่านั้นแม่ค้าแม่ขายในตลาดถึงก็หันมามองเลยเหรอลูกเลิฟ
แล้วหนูได้อะไรบ้างวันนั้นได้อะไรบ้าง
ได้กับข้าว
ได้ตังค์กลับมาให้พ่อแม่ครับ

ได้มาสี่ร้อยสามร้อยครับ

นี่ก็คือที่มาที่ไปของการเปิดหมวกของเด็กทั้งสองคนนี้
แล้วทำไมถึงอยากกลับไปร้องเพลงเปิดหมวกกับลูกใครเป็นคนคุยกันสองคนพี่น้อง

ผมคุยว่า ไปร้องเพลงกันไหมได้ตังค์มาเลี้ยงพ่อแม่แบ่งเบาภาระครับ
น้องก็ตอบว่าโอเคครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็คือร้องอาทิตย์หนึ่งหนูร้องกี่วัน

หนูใช้เวลาช่วงไหนไปร้องลูก
ใช้เวลาหลังเลิกเรียนครับ
เห็นบอกว่ามาช่วงนี้พ่อกับแม่ก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไปขายของแล้วใช่ไหม
แล้วก็ไปร้องเพลงกันเองสองคนพี่น้องเนี่ยเหรอ?

ตอนหลังเลิกเรียนมาผมก็ช่วยกันถือแล้วก็พากันขึ้นรถสองแถวไปที่ตลาดครับ
โหพ่อคุณพ่อเด็กน้อยแล้วกระโปรงกระเป๋านักเรียนอีกอะไรอีกเนอะพอเลิกแล้วก็ไปเลย
ส่วนใหญ่สองคนใครแบ่งหน้าที่กันยังไงใครเป็นคนร้องใครเป็นคนเปิดเพลง
ผมจะเป็นคนเปิดเพลงน้องจะเป็นคนร้องครับ
แล้วบอกบางทีถ้าเป็นเพลงจังหวะเพลงเร็วอะ
ผมก็ไปเต้นกับน้องครับ

ผมก็สะพายลำโพงแล้วผมก็เดินเข้าทีละซอยกับน้องครับ
เพลงอะไรที่เป็นเพลงหากินของเราที่เราร้องอยู่บ่อย

แต๋วจ๋าพอเพลงนี้ขึ้นมาแล้วได้รางวัลดีไหม

ภูมิใจไหมลูกกับการร้องเพลงแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวได้

พ่อกับแม่ถามหน่อยในความรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับที่
ลูกตัวน้อยอายุเขาเพียงเท่านี้เอง
แต่เขาทำหน้าที่เหมือนช่วยเหลือครอบครัวขนาดนี้

แล้วก็บางทีเราก็บอกเขาอยู่แล้วว่าเราไม่อยากให้เขาลำบากเหมือนเรา
แต่บางทีเขาบอกว่าไม่เป็นไรหนูจะไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอก

บางทีผมไปทำงานอย่างนี้บางทีผมไม่ได้ตังค์กลับมาสักบาทเลย
แต่บางทีเย็นกลับมา เขาบอกพ่อ หนูได้ตังค์มา
แต่เราบางทีเราไม่มีจริงอะ
แต่มันทำได้ขนาดนี้ ผมก็ดีใจครับ
เด็กสองคนสองคนนี้ทำงานนะฮะเรียนไปด้วยแต่การเรียนไม่ตกด้วยนะ

ปีนี้ผมได้เกรดสามจุดศูนย์ศูนย์ครับ
ปีนี้ได้สามจุดศูนย์ศูนย์

ลูก ผมได้ สามจุด
เห็นบอกว่านอกจากร้องเพลงแล้วเรียน ก็ยังตามพ่อไปก่อสร้าง
ผมอยากจะสอนเขาว่านี่แหละก่อสร้างเหนื่อยหนูไม่ต้องมาทำหรอกหนูตั้งใจเรียน

อยากให้เขารู้เองครับว่ามันเหนื่อยแค่ไหน
นี่คือวิธีสอนลูกที่ถูกเลย
มาถึงอีกหนึ่งหนุ่มมาขอคุยกับน้องเลิฟบ้าง

ยังนะเป็นนักร้องประจำบ้านเหรอเราอะ

เราคิดว่าเสียงของเราเนี่ยพอที่จะเป็นนักร้องได้ไหม

ขอฟังหน่อยได้ป่ะแต๋วจ๋าสักหน่อยดิลูก

แต๋วจ้า
เห็นใจเถอะนะแต้วของพี่

โควิดนี่วิกฤตนี้ทำให้ครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างครับ
อย่างแฟนทำงานก็จะมีงานแน่ห้าวัน

ก่อสร้างก็ยังพอมีงานได้รับงานได้
ส่วนตัวก็จะทำโบ
ก็จะมีรายได้แบบมาช่วยค่านมอะไรอย่างนี้
แต่พอเกิดสถานการณ์โควิดก็คือ
เหลือเหลืองานไม่ถึงบางทีสองวัน
หรือแทบไม่มีเลยอย่างนี้

กระทั่งที่ว่าเราส่งโบเขาอยู่เขาก็
เราโทรไปเขาก็บอกว่าพักไว้ก่อน

คนไม่ค่อยมีคนเดินน้อยก็ยังไม่เอา
ก็ทำให้เราไม่มีรายได้ตรงนั้นมาช่วย
มีอยู่วันหนึ่งแฟนมีงานเข้ามา
เขาจ้างงานเข้ามาได้ค่าแรง

พอคุยคุยกันว่าไงฮะเอาเงินห้าร้อยไปทำอะไร
ลงทุนขายอะไรดีที่ที่ไม่ไม่สูงจนเกินไปต้นทุน
ก็คิดว่าบอกแฟนว่าลงทุนขายวุ้น

ใครเป็นคนคิดว่าเฮ้ยต้องมีอาชีพเสริมแล้ว
ตอนนั้นตอนนั้นทีมงานไปถ่ายที่บ้าน

เขาบอกว่าลองขายของกินดูสิตอนนี้ของกินมันขายได้
คุณมดนะทีมงานไปเห็นครอบครัวลำบากนะฮะแล้วก็เลยบอกว่าเออลอง
แล้วมันได้ผลไหม เดี๋ยวก่อนเห็นบอกว่าอันแรกทำมาก็เสียหายอยู่เหมือนกัน ได้ผลครับ
ครับ ใช่ครับ ลองผิดลองถูกอีก จนประสบความสำเร็จเหรอฮะ
ครับ ใช่ แล้วก็ทำวุ้นขายได้ แล้วไปขายที่ไหนครับ
เริ่มขายจากตรงไหนก่อน ก็โพสต์ขายโพสต์ขายด้วยแล้วก็ลูกชายปั่นขาย
ไปขายตามหมู่บ้านเหรอลูก แล้วตอนขายหนูร้องยังไง ครับ
หนูบอกว่าซื้อวุ้นไหมครับ ขายยังไงขายถุงเป็นถุงหรือเป็นกล่อง
เป็นกล่อง ขายกล่องเท่าไหร่ ยี่สิบบาท กล่องละยี่สิบครับ
พอได้ก็เริ่มเพิ่มวุ้นหน้ากะทิ แล้วพอหลังๆมาปุ๊บเราก็มาเพิ่ม
มามีน้ำ ตอนนี้ก็มีพวกน้ำเก๊กฮวยโอเลี้ยงชา
ไม่แล้วหนูก็โพสต์ขายในเฟสกันด้วยเหรอ ชื่อเฟสอะไรครับ ใช่ค่ะ
ชื่อเฟสพี่รักพี่เลิฟน้องลิลลี่ค่ะ เข้าไป search เลยนะคะใน
ถ้าคุณผู้ชมได้ดูทางรายการถ้าเผื่อว่าอยู่ในย่านนั้นเราก็ส่งได้
ปทุมครับวิ่งส่งหมดเลยสามกล่องสี่กล่องผมก็ส่ง นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างนะฮะของความพยายามนะครับที่จะหาหนทางเพื่อให้ครอบครัวนั้นได้อยู่รอดในสถานการณ์วิกฤต
แบบนี้นะครับแมนถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตแมนคิดว่าจะนำเงินไปทำอะไรครับ
เอาส่วนหนึ่งครับจะเอาไปจ่ายค่าเทอม
อีกส่วนหนึ่งก็จะมาลงทุนค้าขาย
เพื่อที่แบบขยายให้แบบไปตามตลาดไปอะไรอย่างนี้ครับ

เราก็อยากจะออกไปขายข้างนอกเหมือนกันเพราะว่าเราไม่มีทุนออกไป เสียค่าที่ไปอะไรอย่างนี้ครับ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
แล้วก็คิดว่ามันน่าจะไปได้มันน่าจะไปรอดแล้วของกินก็ดีที่สุดในตอนนี้
เพราะฉะนั้นขอให้โชคดี
คุณผู้ชมครับเมื่อเราเจอวิกฤตประตูที่เคยเป็นทางออกปิดลง
แต่อาจจะมีประตูบานใหม่กำลังรอให้เราเปิด
และครอบครัวของน้องรักก็ลุกขึ้นไปเปิดประตูสู่อาชีพใหม่
ไม่ว่าจะร้องเพลงเปิดหมวกหรือทำวุ้นขาย
และการมารายการของเราก็อาจจะเป็นประตูอีกหนึ่งบานที่จะช่วยให้รอดจากวิกฤตนี้ได้
ช่วงหน้าครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องรักจากจังหวัดนนทบุรี
ให้พิชิตโจทย์ได้สี่ข้อเพื่อลุ้นทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
บรรจุวุ้นใส่กล่องกล่องละสิบสี่ชิ้นจำนวนสิบห้ากล่องภายในเวลาสามนาทีครับ

เร็วเร็ว